เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็สาหัสอีกหนึ่ง
เป็นสามีภรรยาซึ่งเขาแยกกันอยู่
แต่ว่าอยู่ดีเนี่ยในบ้านของฝ่ายชาย
ทั้งคู่เนี่ยใช้มีดแทงกัน
ซึ่งยังไม่รู้ว่าใครแทงใครก่อนเกิดอะไรขึ้นยังไง

เป็นบ้านสองชั้นนะครับในพื้นที่ตำบลวังไก่เถื่อน

ที่ชั้นล่างจุดที่เป็นห้องนอนนะครับ
นางสาวนิตยาชื่นพักอายุยี่สิบเก้าปีเสียชีวิตอยู่นะฮะ
สภาพศพก็คือถูกแทงเข้าที่ท้อง
คือไส้นี่ไหลออกมาเลยอะ นะแล้วก็มีบาดแผลถูกแทงใต้ราวนมซ้ายด้วย ค่ะ
ที่กลางหลังด้วยนะครับรวมแล้วสามจุดด้วยกันที่ถูกแทง
นี่เลือดนี่เต็มพื้นเลยนะครับนอนเสียชีวิตอยู่
แล้วก็มีมีดทำครัวนะที่เป็นมีดด้ามไม้ยาวห้านิ้วเนี่ย
เปื้อนเลือดด้วยตกอยู่เล่มหนึ่ง
ส่วนอีกคนนึงนะครับคือนายธเนศสุ่มเสมออายุสามสิบปี
เป็นสามีของนางสาวนิตยาผู้ตาย ถูกแทงบาดเจ็บสาหัสอยู่
สภาพของบาดแผลต่างเนี่ยคือถูกแทงเนี่ยเข้าใต้ราวนมซ้าย
แขนซ้ายด้วย ตอนที่มีคนมาถึงเนี่ยตอนนั้นนอนจมกองเลือดอยู่ในห้องนอน
อยู่ข้างกันนะฮะที่เป็นห้องข้างกัน
แล้วก็มีญาติมาเห็นก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งตอนนี้อาการในธเนธสาหัสนะครับ
ตำรวจสพหันคามาสอบสวนนะครับพบว่านายธเนธเนี่ย
เขามีอาชีพเป็นผู้ช่วยช่างอยู่ที่อบตวังไก่เถื่อน
ส่วนนางสาวนิตยาฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตเป็นภรรยาของนายธเนธ

คือตอนเกิดเหตุบ้านหลังนี้เป็นบ้านของฝ่ายชายนะ นะ ค่ะ

ฝ่ายหญิงเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาหานายธเนศที่บ้าน

จนกระทั่งสักบ่ายสามครึ่ง
นายธเนธโทรมาหาญาติ
บอกว่ามาช่วยหน่อยจะตายแล้ว
นี่ฮะญาติก็เลยรีบมาดูที่บ้าน

นายธเนธถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัส

บอกจะตายแล้วเนี่ยคือบ่ายสามครึ่ง

บอกว่าขอโทษทุกคนนะครับที่ทำแบบนี้

ส่วนนี้คือรูปของนายธเนธ

นางสาวนิตยาผู้ตายที่เป็นภรรยา
แต่ว่าตอนนี้เขาแยกกันอยู่

ชีวิตสาหัสเนี่ยก็คือฝ่าย

ตำรวจยังไม่สามารถสอบปากคำ

บาดเจ็บสาหัสอยู่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

ถึงมีบาดแผลถูกแทงแบบบาดแผลชะกัน

เท่าที่ทำได้ตอนนี้ก็คือก็ต้องไปตรวจสอบ
พวกรอยนิ้วมือในมีด

จะมีรอยนิ้วมือของใครแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
เนี่ยก็ยังมีภาพนะไปท่องไปเที่ยวกันเป็นภาพที่ไปเที่ยวเพชรบูรณ์ด้วยกันในช่วงปีใหม่เนี่ยนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคือบ่ายสามของวันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้
โพสต์ขอโทษทุกคนเอาไว้แต่บ่ายสามครึ่งเขาโทรหาญาตินะ

ค่ะ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรเนี่ย
หมอบอกว่าบาดแผลที่ถูกแทงเนี่ยมันเข้าหลอดลม
แล้วใต้ราวนมข้างซ้ายด้วยข้อมือข้างซ้ายด้วยนี่ฮะ
แต่ว่าตำรวจก็อายัดตัวไว้ก่อนที่โรงพยาบาลจัดกำลังไปเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เรื่องต้นเนี่ยตำรวจคาดว่านายธเนธฝ่ายสามี น่าจะลงมือแทงฝ่ายหญิงก่อน
อาจจะเคลียร์อะไรกันไม่ลงตัว จากนั้นก็คงจะแทงตัวตาย
แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงเขาตัดสินใจโทรหาญาติให้มารับตัวเขาไปรักษา
บอกว่าจะตายแล้วญาติก็เลยมารับตัวที่บ้านแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังสรุปอะไรไม่ได้นะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ส่วนหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝ่ายภรรยาก็คือนางสาวนิตยาที่เขาเสียชีวิตด้วย
เพราะเขาก็ไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้แล้ว
พ่อของนางสาวนิตยานะคุณพ่อชื่อนายวัญชัยชื่นพักอายุ๕
บอกว่าเจอลูกสาวครั้งสุดท้ายก็คือตอนเช้าเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุ
ก็ไม่มีลางบอกเหตุอะไรนะยังพูดคุยตามปกติ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนบ่ายเนี่ยลูกสาวจะขี่จักรยานยนต์ไปหาอดีตลูกเขย
ตอนนี้เหมือนกับเขาเลิกกันเขาแยกกันอยู่
นิสัยของนายธเนธอดีตลูกเขยเนี่ยเป็นคนเงียบ
คบหากับลูกสาวมาสิบกว่าปี แต่งงานกันแล้วก็หย่ากันไปเมื่อสองปีก่อน
จากนั้นพอหย่าไปแล้วแต่ยังติดต่อกันอยู่เรื่อยมานะ
เหมือนกับยังไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดก็คบเหมือนกับก็เหมือนกับเป็นเพื่อนกัน
อันนี้พ่อของฝ่ายหญิงบอก พ่อบอกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือก่อนหน้านี้ไม่เคยมีทีท่าอะไรแบบลักษณะ ทะเลาะเบาะแว้งโกรธแค้นอะไรมาก่อนเลย
ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไงเหมือนกัน
วันนี้เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
ลักษณะบ้านเนี่ยก็เป็นบ้านสองชั้นแต่ว่าจุดเกิดเหตุอยู่ที่ชั้นหนึ่งค่ะ
เป็นห้องนอนของนายธเนธวันนี้บ้านปิดเงียบนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วในบ้านหลังนี้นายฮันเน่อยู่กับคุณแม่ครับ
แต่คุณแม่ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นญาติญาติก็เลยต้องรับตัวออกไปอยู่ที่อื่นก่อน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภหันคาค่ะ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานแบบนี้นะคะว่าดูจากสภาพการแล้วก็หลักฐานแวดล้อม
หลักฐานสำคัญก็คือหน้าเฟซบุ๊คของนายธเนธนะคะที่มีการโพสต์ข้อความบอกว่า
ขอโทษทุกคนที่ทำแบบนี้บอกว่าเขาเสียใจแล้วบอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริงคงได้เจอกัน
เลยคิดว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ
นางสาวนิตยาเนี่ยน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหานายธเนศที่บ้าน
แล้วทั้งคู่คงจะเข้าไปเคลียร์ปัญหากันในห้องนอน
ระหว่างที่คุยกันคงจะตกลงปัญหาไม่ได้
คิดว่านายธเนธนี่แหละน่าจะเป็นคนเอามีดแทงนางสาวนิตยาจนเธอเสียชีวิต
แล้วก็โทรหาญาติเพื่อเป็นการบอกลาแล้วก็ใช้มีดเล่มเดียวกันนั่นแหละ
แทงตัวเองเพื่อจะฆ่าตัวตายตาม

ทีมข่าวเราได้คุยกับนางสำอางจันงามนะคะอาของนายธเนธค่ะ
เธอก็เล่าบอกว่าตั้งแต่ที่รู้จักธเนศหลานชายมาเนี่ย
ธเนธเป็นคนเรียบร้อยมากเป็นเด็กดีไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลย
ที่ผ่านมาเนี่ยธเนธก็คบหากับนิตยาอยู่กินกันมานานกว่าสิบปีแล้ว
ซึ่งฝ่ายหญิงนิตยาเองก็เป็นคนดีครอบครัวของเราทุกคนเนี่ยรักนิตยาเหมือนเป็นลูกหลานคนหนึ่งเลยก็ว่าได้
จนกระทั่งสองปีก่อนหย่ากันแต่ก็ยังเห็นว่าไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดยังคุยกัน
แล้วก็ช่วงปีใหม่เนี่ยเห็นว่าเพิ่งจะไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันมาเอง
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
วันเกิดเหตุ ญาติที่ว่าที่บอกว่าหลานชายโทรมาลาคือตัวเธอเองนี่แหละ ครับ
หลานชายโทรหาเธอบอกว่าไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
ตอนแรกเธอตกใจนึกว่าหลานเกิดอาการวูบจากโรคประจำตัว
เลยรีบกลับมาที่บ้านจะมาดูหลานโอ้โหเปิดประตูเข้าไปที่ห้องนอนเท่านั้นแหละค่ะ
เธอบอกเธอช็อกมากนะคะแทบเป็นลม
แล้วพอฟื้นมาไม่คุยกับใครเลยไม่กินข้าวเลยแม้แต่เม็ดเดียว
แม่เขาวูบไปเลยเขาน็อกไปเลยแม่เขาให้อะไรไม่ได้เลย
ข้าวเขาก็ไม่กิน คือเห็นว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องมันก็ไม่ได้มีเรื่องราวที่จะ
ทำให้เขามาทำอะไรแบบนี้ไม่มีไม่มีใครรู้เลยสักคนไม่มีเลย
ไม่เคยนะป้าเองป้ายังนึกว่าเขาวูบหรือจะเขาขอความช่วยเหลือ
ที่โทรไปขอความช่วยเหลือนะป้าคิดว่าเขา เพราะว่าเห็นว่าสองคนนี้เขาก็รักกันดีอยู่
รักรักแล้วพี่น้องนี่ก็รักลูกเมียเขานี่มีแต่คนรักนะ
ไม่มีใครรังเกียจรังงอนเลยนะ แม้จะเลิกแม้แม้ว่าสองปีก่อนเขาจะเลิกกันไปแล้ว เลิก
เลิกเขาก็ไปมาเขาดีเป็นเด็กดีมาทำกันทั้งคู่
ผู้หญิงก็เป็นเด็กดีด้วยดีเขาก็เป็นคนดีนะ
ซึ่งสาเหตุอะไรก็น่าจะเป็นที่เขารู้แค่สองคน
เขาก็คงรู้กันสองคนพ่อแม่พี่น้องไม่มีใครรู้เลย
ร่างของนางสาวนิตยาไม่ได้ถูกนำไปชนะสูตรนะคะเพราะว่า
เธอต้องถูกนำร่างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอิสลาม
คือต้องฝังหลังเสียชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ ครอบครัวก็เลยนำร่างไปฝังที่สุเหร่าชัยนาทนะคะ ครับ
หลังเสร็จพิธีก็พากันกลับมาที่บ้าน
ญาติญาติก็ยังคงต้องช่วยประคองนี่ค่ะแม่ของนางสาวนิตยานะคะ
คือแม่ยังทำใจไม่ได้ทั้งนั้นนะคะ
เราได้คุยกับนายวัญชัยอีกครั้งคุณพ่อของนางสาวนิตยานะคะ
พ่อบอกว่าครอบครัวเชื่อว่าลูกสาวถูกลวงไปฆ่า
เชื่อเหลือเกินว่าธเนธต้องมีการเตรียมการเอาไว้แล้วไม่งั้นมัน
ว่าขอโทษที่ทำแบบนี้เสียใจถ้าชาติหน้ามีจริงให้มาเจอกันใหม่
แม่เล่าว่า ลูกสาวขี่รถออกจากบ้านตั้งแต่แปดโมงเช้า
แต่ไม่ได้บอกว่าไปไหนก็ยังนึกอยู่เลยว่าจะไปซื้ออะไรมาให้กิน
ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่เนี่ยพ่อกับแม่ก็รู้ตลอดว่า
กันมาได้สองปีแล้วแต่ยังคงคุยกันอยู่
ตอนนี้เท่าที่รู้คืออาการของอดีตลูกเขยธเนธเนี่ยโคม่า
พ่อบอกแบบนี้เลยนะคะถ้าเขาเสียชีวิตพ่อไม่ติดใจอะไร
แต่ถ้าเขารอดแล้วรักษาหายกลับมา พ่อขอให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุด ผมคิดอย่างนั้นเลย คิดในแง่นั้นเลยผมเพราะถ้าคิดในแง่
อื่นผมไม่ไม่ไม่คิดแล้วเพราะในโพสต์มันมันมันบ่งบอกอยู่ เอายันถึงที่สิ้นสุด เอาให้เขา ผมเองถ้าพูด
เขาเขาตายผมก็ไม่ไม่ไม่ติดใจแต่ถ้าไม่ตายก็จะสิ้นสุดผม
ผมต้องเอาเรื่องยันยันถึงที่สิ้นสุด
อยู่ที่ห้องไอซียูโรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรค่ะ
อาการยังโคม่าเพราะว่าเขาถูกแทงเข้าที่หน้าอกทะลุปอดนะคะ
ตอนนี้ให้เจ้าหน้าที่เฝ้าดูตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว
ถ้านายธเนธรักษาตัวหายเมื่อไหร่ก็จะพาตัวมาสอบปากคำทันทีค่ะ